อารมณ์ฮะมาให้กำลังใจผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับ

ลุงใหญ่เนี่ยแกเป็นพ่อค้าขายเฉาก๊วยโบราณ
เฉาก๊วยโบราณยุคนี้สมัยนี้หาทานยากแล้วนะ
แล้วลุงใหญ่เองเนี่ยก็ขายเฉาก๊วยมาแบบนี้
แต่ก็ไปโดนกับพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานเข้า
เขานั้นจะสู้ชีวิตอย่างไร
ไปติดตามเลยในช่วงคนสู้ ชีวิตคน สู้ ชีวิต
มันไม่หนักแต่มันเหนื่อยเหนื่อยทั้งเดินเหนื่อยทั้งมาทำ ไว้ครับผม ก็ลำบากเหมือนกัน
ก็ทำนาทำไร่นี่แหละในหาอาชีพมาขายของก็ไปไปมามาไปบ้านไปทำนาทำไร่บ้างมานี่บ้างขายของบ้างอยู่บ้านมันก็กันดารอย่างว่าเนาะ
แต่ก่อนผมขายกินเปอร์เซ็นต์กับเขาถ้วยละห้าบาท
แต่ก่อนนะ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะจะห้าบาท

ผมได้ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทประมาณ
พออยู่มาอยู่มาก็หันหัวมาทำเอง

แต่ว่าจะขอเขาจะซื้อเขาเขาไม่ให้

กล้วยครับ

ต้องดิ้นต้องดิ้นต้องประหยัดที่สุดนั่นแหละ

ไม่ดีไม่มีทางไม่ได้เลย
ช่วงโควิดนะตอนแรกๆมันก็มันก็ยังว่า
ใครยังไม่ได้ก็อยู่มาอยู่มาปุ๊บก็ขายได้
ตื่นตีสี่ต้องตื่นแล้วทำของนี่แหละ

เหนื่อยแบบเครียดอะเหนื่อยทั้งเดินเหนื่อยทั้งมาทำ

แล้วคุณลุงออกไปขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง

ต้องดิ้นดิ้นต้องสู้บางทีก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มเข้าบ้านน้อยสุดนะล่าสุด

มาสักแค่ไหนขั้นต่ำเลยปะห้าร้อยน้อยสุด

เออบางทีก็ไม่พอบางทีก็พออย่างว่าแต่ขายได้น้อยเนาะ

หนึ่งขอเป็นขึ้นนะแก้วเล็กคือห้าบาทแก้วใหญ่ยี่สิบ
ผมคิดว่าวันนี้ผมขายไม่ได้

แม่ค้าวันนี้กินเฉาก๊วยไหม

แต่ว่าอย่าถอยท้อแล้วต้องสู้ครับ

อย่าถอยนะถอยไม่ทำท้อได้ไม่ทำจบก็เลยนะ

และอยากไปอุดหนุนเฉาก๊วยโบราณแบบนี้นะครับ
ไปกันแถวชุมชนคลองเตย
ลุงใหญ่นะแกบอกว่าออกขายทุกวันแหละ
ซึ่งแกจะเดินเร่ขายตามท้องถนนอาจนรงค์นะครับ

จะเริ่มออกขายตั้งแต่สักเก้าโมงเช้า

หรือถ้าแบบว่าไปตามแล้วไม่เจอทำไง

ลองโทรกันไปนะครับศูนย์ แปด แปด หก ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สามครับ
นี่ค่ะตัวอย่างคนสู้ชีวิตนะคะ